โอ้โหลักษณะคล้ายกับคลิปที่เราเคยนำเสนอเลย

เป็นช้างของเขาใหญ่นี่แหละครับ
แล้วก็คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ยโอ้โหตั้งสติอย่างดีเลยนะ
ถ่ายไว้ได้แล้วบอกไปนะลูกนะไปนะลูกนะ

โยโย่ไปโยโย่ไป
เดินออกมานี่เดินออกมานี่เร็ว

เร็วพี่โยเดินออกมาพี่โย

เมื่อกี้เห็นไหมฮะว่าโอ้โหอะไรดำยื่นยาวเข้าไปในครัวเนี่ย

เป็นช้างครับแล้วก็คนที่ถ่ายเนี่ยแล้วก็เสียงของเจ้าของบ้าน

แต่จริงนะช้างตัวนี้ไม่ใช่โยโย
เพราะว่าเวลาพี่เขาถ่ายเสร็จนะเขาก็เอามาโพสต์ในโลกโซเชียล
เขาก็มาคิดได้นี่ไม่ใช่โยโยนี่นะ

ตอนที่เรียกเจ้าโยโยเจ้าโยโยเนี่ยเพราะตกใจ

เพราะฉะนั้น เจ้างาทองมันก็เลยรู้ว่ามันไม่ได้ชื่อโยโย่มันก็เลยจัดการต่อเลยหรือเปล่า ไม่หยุดเลยอะทีเนี้ย จริงๆผิดชื่อ อ่าเนี่ยนะครับคือ
งาทองฮะเป็นช้างป่าเขาใหญ่นะฮะโอ้โหเขาอายุเยอะแล้วนะอายุสามสิบปีทีนี้
เดินเข้าไปในบ้านของชาวบ้านในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ตรงจุดลานกลางเต็นต์ผากล้วยไม้ยื่นงวงดำยาวเข้าไป
หรือหาของกินในห้องครัวนะครับข้าวของกระจัดกระจายเลย
ทีนี้เจ้าของบ้านสะดุ้งตื่นได้ยินแล้วก็รู้แล้วล่ะ
ว่าเจ้าถิ่นยักษ์ใหญ่เขามาบุกบ้านนะครับ
ก็เลยเดินออกมาดูแล้วก็ต้องเรียกสตินะ
แล้วค่อยบอกเขาออกไปนะออกไปนะนะครับ
นี่ฮะสำหรับเจ้างาทองตัวนี้นะคุณนะ
คือเป็นช้างที่หากินอยู่ในโซนเส้นทางขึ้นเขาเขียว
ลักษณะเด่นของเขาคืองาจะออกเป็นสีทองนะครับใหญ่
และงาเนี่ยจะถ่างออกเหมือนกางออกจากกันเนี่ยดูสวยงามนะครับ
นิสัยเขาชอบไปนอนรับไออุ่นอยู่บนถนน
ผมก็เลยไปค้นนี่คุณคือพอค้นคำว่าเจ้างาทองนะ
คุณดูเจ้างาทองเนี่ยนอนขวางถนนเลย นะฮะถ้าได้ยินเสียงจากในคลิปนะคุณ
คือเจ้าหน้าที่อุทยานเขากำลังจะขึ้นเขาไปทำงาน
เขาบอกอ้าวพี่ครับพี่มานอนอยู่แบบนี้แล้วผมเนี่ยจะขึ้นเขาไปทำงานได้ยังไงครับ
แล้วพี่เนี่ยจะลุกเมื่อไหร่ จะตื่นเมื่อไหร่นะฮะสักพักหนึ่งเท่านั้นเองคุณ
เจ้างาทองเนี่ยเอ๊ะได้ยินหรือเปล่าคงไม่ได้ยินหรอกนะ
แต่เขาคงแบบหายง่วงแล้วลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
หันหน้ามามองรถคันนี้ แล้วก็ ยืนงงๆแป๊บหนึ่ง แล้วยังไงคะ เออ
ช่วงนี้ระทึก กลัวระทึกว่ากลัวเขาจะเดินเข้ามาหารถไหม แล้วเขาก็อะไรนะครับ
แล้วเขาก็เดินเข้าป่าหายไปไม่ทำอันตรายใดนะครับ
เพราะว่าคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็ประสบเหตุตรงนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกสอง เขาเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน
เขาเลยรู้วิธีเมื่อเจอช้างป่าอยู่กลางถนนแบบนี้
เราก็เลยเอาทั้งสองคลิปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดจากเจ้างาทอง